ประโยคที่เขาพูดเขาไม่ได้พูดกับหนึ่งแต่ว่าเรามีการจับมือกัน แล้วเราแล้วเราบอกกับนิ่มว่านิ่มไว้ใจเราไหม จับมือกับเรา อันนี้เราใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะแล้วเราใช้จิตวิทยาของเราหนึ่งบอกว่า ถ้าเกิดว่าลูกของเธออยู่ตรงที่เราพาไปเมื่อวานให้เธอจับมือเราให้แน่นๆที่สุดเท่าที่เธอจะจับได้นิ่มบีบมือเราประมาณสามครั้งบีบจนเรา

ที่ร่ำเรียนวิชามาและนับถือปู่พญานาคแล้วก็ใช้ไพ่ในการดูดวงใช้ จิตวิทยานะคะในการคุยกับน้องก่อนยังไม่ได้มีการใช้ไสยศาสตร์ใดๆทั้งสิ้นในการคุยใดๆนะคะเพื่อให้น้องอะคือเหมือนน้องแตกตื่นในนักข่าวด้วยอะไรด้วยเราก็เลยได้คุยกับน้องสองคนนะคะอะพอเราคุยกับน้องสองคนปุ๊บสิ่งที่เราได้รับข่าว

ตรงนั้นเราก็ถามเขาว่า นี่ไม่โกหกเราใช่ไหม อืมเขาก็บอกว่าไม่แล้ว ในตามหลักไสยศาสตร์ของเราเราก็รู้สึกได้ว่าคือมันตรงนั้นจริงๆแต่หนึ่งไม่สามารถที่จะไป มีดวงตาที่จะไปเห็นได้มากกว่านี้เนื่องจากว่ามันเป็นวิบากกรรมใครวิบากกรรมมัน ถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสิ่งที่มองไม่เห็นเขาไม่เปิดให้เรารู้ เราก็ไม่รู้
ตอนที่เดินไปหลังบ้านเราคุยกับเขาก่อนหน้านี้เราก็บอกว่ามองตาเรานะ มีอะไรที่หลังบ้านไหม เขาก็ตาเลิกลักแล้วบอกไป งั้นเราไปหลังบ้านกัน อืมแล้วพอไปหลังบ้านเขาก็ยังมีอาการเลิกลักอยู่ก็ยังกลัวๆอะก็ยังกลัวๆเหมือนแบบ พูดง่ายๆถ้าภาษาไทยคือสับหลอก ตรงนั้นตรงนี้ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
แต่พอเราได้คุยกับเขาจริงๆเมื่อสักครู่อะน้องก็เริ่มมีน้ำตา ก็แบบว่าเออก็มีความสำนึกแล้วก็คือว่ามันก็คงจะใช่ตรงนี้จริงๆ ก็คือมาบอกอีกทีว่าเป็นเป็นที่น้ำ ใช่มาบอกตรงตรงประมาณที่ดินตรงน้ำตรงที่เขาเดินผ่าโพงป่าไปอะนั่นแหละประมาณนั้น แต่ว่าเขายังไม่ได้พูดนะคะว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นอันนี้หนึ่งไม่ได้ถามเนาะแค่อยากรู้ว่าเด็กอยู่ตรงไหนแค่นั้นมันก็พอแล้ว เขาระบุอย่างนั้นเลยใช่ไหม
ที่เหลือก็ให้มันเป็นหน้าที่ของข้างหลังเขาแล้วกัน ว่ามันจะเป็นยังไงต่อเพราะตอนนี้เราโฟกัสที่เด็กดีกว่า
อ่าอันนี้หนึ่งขอพูดเลยนะคะว่าประโยคที่เขาพูดเขาไม่ได้พูดกับหนึ่งแต่ว่าเรามีการจับมือกัน แล้วเราแล้วเราบอกกับนิ่มว่านิ่มไว้ใจเราไหม จับมือกับเรา อันนี้เราใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะแล้วเราใช้จิตวิทยาของเราหนึ่งบอกว่า ถ้าเกิดว่าลูกของเธออยู่ตรงที่เราพาไปเมื่อวานให้เธอจับมือเราให้แน่นๆ
ที่สุดเท่าที่เธอจะจับได้นิ่มบีบมือเราประมาณสามครั้งบีบจนเราเจ็บแต่เราบอกว่าถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่เธอปล่อยมือเราแล้วเธอเดินออกไปได้เลย แต่นิ่มบีบมือเราแรงมากแรงมากๆจนเราบอกว่าแล้วตัวหนึ่งเองก็รู้สึกว่าเรา ขนลุกและเรารู้สึกว่ามันใช่ตรงที่เมื่อวานที่เราไปตรงนั้นจริงๆอะแล้วคราวนี้เราก็บอกอะโอเคนิ่มเธอไม่โกหกเราแล้วนะเพราะเราสัญญากันแล้ว
ว่าเราจะร่วมมือกันเพราะทุกคนอะเขาเหนื่อยมากแล้วกับในเหตุการณ์ครั้งนี้เขาก็โอเคแล้วก็เลยให้พี่เขาพาไปสงบสติอารมณ์ก่อน การทำพิธีเมื่อวานที่เอาผ้าขนหนูผืนปลอมมาให้ทำเนี่ยมันมีถ้าเกิดอย่างนี้แล้วจะมีผิดพลาดที่คาดเคลื่อนอะไรไหม ผิดพลาดค่ะมันมีการผิดพลาดเหมือนกันโจทย์เนี้ยมันก็ยากเพราะว่าในทางไสยศาสตร์อะมันผิดพลาดเลยเพราะว่ามันไม่ใช่ผ้าของน้องโดยแท้จริงแล้วพอตอนเช้าผ้ามันดัน ผ้ามัน

มีเราก็เกิดจากการที่เรานั่งสมาธิมากๆจิตเรามันก็เลยนิ่ง ประมาณนี้เราไม่ใช่ร่างทรงนะคะก็ขอแก้ข่าวตรงนี้ด้วยให้พูดแบบ เวลาจะเม้นอะไรหรือจะพิมพ์อะไรอย่างเงี้ยให้รู้จักเราก่อนศึกษาเราก่อนแล้วค่อยวิจารณ์เรา ประมาณนี้ เราอยากให้นิ่มให้ความร่วมมืออะไรกับเราบ้างครับถึงจะมีโอกาสที่จะได้เจอน้องครับผม ตอนนี้เดี๋ยวให้น้องไปสงบสติอารมณ์ก่อนแล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งอะ
น้องจะให้กับความร่วมมือเหมือนเดิม ใช่เพราะว่าน้องก็เริ่มจะใจอ่อนลงแล้วเริ่มที่จะแบบว่า อยากจะพูดแล้วแต่ก็ยังอีกใจนึงอยากพูดอีกใจนึงไม่อยากพูด แล้วเราซึ่งไม่สามารถไปบีบบังคับให้เขามาพูดได้เลยอะในเรื่องแบบเนี้ยเพราะว่าเด็กอายุสิบเจ็ดอะมันก็ต้องกลัวอยู่แล้วใช่ไหมแต่เราก็พยายามพูดให้เขา
ฟังว่า ทุกคนอะก็จะอยู่ข้างๆเขาอะไรอย่างเงี้ยถ้ามันมีอะไรก็ให้พูดมาตามความเป็นจริงถ้าเขารักลูกอะไรอย่างเงี้ยเราก็พูดพูดเขาก็ พยักหน้าพยักหน้าพยักหน้าตอนคุยที่ร้านกาแฟก็คือร้องไห้แต่พอมาเจอพี่นักข่าวเขาส่ายหัวไม่รู้แบบเนี้ยอันเนี้ยมันก็ทำให้เราเสียหายเหมือนกันนะเหมือนสับหลอก